หลายคนก็ตามความคืบหน้าเรื่องนี้เหมือนกัน
แม้ว่าจะจับตัวในนัทได้แล้วก็ตาม

ฆาตกรที่ฆ่าฆ่าโหดเซลล์ขายรถจำได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
แม่ พอเอาตัวนะครับขึ้นรถควบคุมผู้ต้องหาเท่านั้นแหละ

คุณผู้ชมบอกตั้งแต่ตอนโปรยปิดเบรกแล้ว

ตำรวจสภสันทรายครับคุมตัวนายนัทพลผันพดุงทรัพย์อายุสี่สิบปีฮะ
ผู้ต้องหาฆ่าข่มขืนนางสาวอ้อมเซลล์ขายรถจำได้ใช่ไหมครับ
ไปฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงที่ตำรวจคุมตัวออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาพาไปขึ้นรถเนี่ยนะครับ

ก้มหน้าหนีไม่ให้สัมภาษณ์พอขึ้นรถได้เข่าอ่อนครับคุณผู้ชม

คือก่อนหน้านี้ นายนัทพลเนี่ยฮะเนี่ยดูดูอีกทีนี่นี่ฮะ
ขึ้นไปแล้วโอ้โหนอนกับพื้นรถเลย
ตำรวจก็ต้องไปดูแลใกล้ชิดครับ
นายทัชพลเนี่ยถูกนำตัวมาสอบสวนร่วมกับทนายความตามกระบวนการของกฎหมายเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันครับ

ใช้เวลาสอบสวนนานห้าชั่วโมงก็คงจะอ่อนเพลียแล้วมั้ง
เบื้องต้นนายณัฐพลเนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีในสองท้องที่คือสภ.ดอยสะเก็ดที่ไปก่อเหตุจี้บังคับหญิงอายุสิบแปดปีไปกระทำชำเรา
ถูกดำเนินคดีสามข้อหาข่มขืนกระทำชำเราโดยมีอาวุธพาไปเพื่อการอนาจารและหน่วงเหนี่ยวกักขังครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากักขังหน่วงเหนียวกักขังพาไปเพื่อการอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายและ
ซ่อนเร้นอำพรางศพผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ ในอำนาจเกตประเสริฐนะครับ
ของอ้อม เพื่อกลับบ้านนะครับจากโรงแรมที่เกิดเหตุ แล้วก็ในรถเก๋งตามความเชื่อของชาวล้านนาครับ
Vâng, hụt hết ạ.